ท่านผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าของคดีหวยเจ้าปัญหา
เป็นหวยรางวัลที่สองที่พิษนุโลกนะฮะของอดีตทหารอากาศท่านหนึ่ง
ถูกสามใบหกแสนแต่ถูกแม่ค้าที่ร้านที่ไปซื้อมาจะไปขึ้นเงิน
กับแจ้งความกลับบอกว่าโอ้โหเนี่ยไปเอาหวยเข้าไป
ไปขโมยไปหยิบเกินเข้าไปค่ะคือผมจะพยายามไม่ไปพูดถึงหวยคดีอื่นด้วย
เดี๋ยวมันจะงงไปกันใหญ่ เยอะแยะไปหมดแต่ที่พิศนุโลกเนี่ย
มันก็มีอยู่ส่วนหนึ่งนะคุณเขียนมาสอน อดีตทหารอากาศ
ยศเรืออากาศตรี เหมือนหมวดจรูนเลยนะ
กาญจนบุรีเนี่ยยศร้อยตำรวจตรีนี่เป็นอดีตตำรวจ
แล้วทนายความที่มาทำคดีทนายตั้ม
เอาเหรอ ใช่หรือว่าเรื่องเรื่องลอตเตอรี่นี่ต้องทนายตั้มเท่านั้นคะ

ผมก็แอบฟังรายการถามตรงของคุณจอมขวัญเมื่อค่ำ
เหมือนกับสามีภรรยาคู่นี้ที่เขามีปัญหาเรื่องนี้เขา request มาเลยนะว่าอยากเจอทนายตั้ม ใช่ค่ะแล้วก็สองสามีภรรยาคู่นี้เขาบอกว่าถอดบทเรียนจาก
กาญจนบุรีเขาก็เลยรู้ทุกอย่างว่าเออขั้นตอนมันต้องยังไงนะมันต้องมีหลักฐานอะไรในการซื้อลอตเตอรี่

เผื่อใครมีปัญหาเพราะว่าเราคงซื้อหวยกันทุกงวด
อย่างน้อยเดือนหนึ่งก็สองครั้งนะครับ
ก่อนหน้านี้ก็เป็นฐานอากาศของกองบินสี่สิบหกนะครับ
พร้อมกับภรรยาก็คือนางเจริญทองโชธ
ได้ออกมาร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวหลังจากถูกเจ้าของร้านขายลอตเตอรี่
ที่พิศนุโลกแจ้งความดำเนินคดีข้อหายักยอกทรัพย์
เป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลหมายเลขเก้าสอง
งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมาสามใบ
ถูกรางวัลที่สองสามใบมูลค่าหกแสนบาทนะฮะ
คือเรืออากาศตรีเทิดศักดิ์บอกว่า
งวดนี้เนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่จากร้านนี้มาทั้งหมดสิบสามใบ
จ่ายเงินให้ครบตามจำนวนเลยนะพันกว่าบาท

สามคูณแปดสิบเนี่ยมันพันสี่สิบบาท
แต่ถ้าพันมากกว่านี้สักพันสามอะไรอย่างนี้

แต่ทีนี้ทางร้านเนี่ยบอกว่า

แล้วก็เป็นสามใบที่ถูกรางวัลที่สองนั่นแหละ

ปกติชุดนี้มันอยู่ด้วยกันห้าใบไม่ได้แบ่งขาย
เรือกาตรีเทิดศักดิ์เอาไปได้ยังไงสามใบ

เรื่องนี้นะครับพันธุ์ตำรวจเอกทรงพลสังเกษม

บอกว่าคดีนี้ไม่น่าจะยืดเยื้อ
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
โดยยึดตามพยานหลักฐานที่ได้มาจากคู่กรณีทั้งสองฝ่าย

ลงพื้นที่หาข้อมูลหลักฐานที่เกี่ยวข้องแล้ว
เบื้องต้นเจ้าของร้านขายลอตเตอรี่
ได้มาแจ้งความเอาผิดกับเรืออากาศรีเทิดศักดิ

โดยบอกว่าเป็นลอตเตอรี่ที่ทางร้านไม่ได้ขายให้
เพราะเขาจัดเป็นชุดไว้ห้าใบ
แต่วันนั้นเนี่ยให้เกินไป
ขณะที่ผู้ถูกรางวัล
มาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนแล้ว
ยืนยันว่าเจ้าของร้านไม่ได้ให้เกิน
หรือว่าเขาไม่ได้หยิบเกินแต่เขาซื้อมาสิบสามใบจริง
ทางตำรวจยังพบว่ามีข้อขัดแย้งและพบพิรุธหลายจุด
ที่ต้องรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม

ยังเป็นคดีที่ยอมความกันได้
หากคู่กรณีทั้งสองฝ่ายเจรจาตกลงกันได้
ก็สามารถถอนแจ้งความกันได้
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือ

ท่านภูมิกับการสพเมืองพิศนุโลก
บอกว่าคือถ้าสอบสวนขยายผลเพิ่มเติมแล้ว

ขายเกินราคาจริงสิบสามใบนี้
ก็ต้องถือว่ามีความผิดถูกเปรียบเทียบปรับ ห้าพัน บาท
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ปกติก็มีการจับกลุ่มกวดขันอยู่แล้วนะครับ
จำหน่ายลอตเตอรี่ในเขตเทศบาลนครพิศนุโลก
ก็จับได้เนี่ยนะ ถึงเดือนละประมาณ สามสิบ ราย ขายเกินราคา
แต่ฝ่ายนู้นมาแจ้ง แจ้งในเรื่องยักยอกทรัพย์
คำว่ายักยอกก็คือ คือหมายความว่า เขาไม่ได้ขายแต่ แต่ให้ติดไป
แล้วก็ไม่ไม่เอามาคืนแปลแปลง่ายอย่างนี้
คือถ้ามันไม่ถูกมันก็คงไม่มีปัญหาแต่พอมันถูก
เป็นคดีอาญาอย่างนี้ ใช่ใช่ ถ้าตกลงกันได้ยอมความกันได้ ได้

รูปคดีก็ไม่ได้ซับซ้อนครับแต่ว่า ก็คงต้อง
อาศัยความชัดเจนในการรวบรวมพยานหลักฐาน
ก็ยังอยู่ระหว่างการสอบสวนรวบรวมครับ
ก็จะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายแล้วก็
คู่กรณีทั้งสองฝ่ายถ้า ฝ่ายใดมีพยานหลักฐาน
หรือมีผู้เกี่ยวข้องอะไรที่จะให้ พนักงานสอบสวน
หรือนำเข้าสำนวนก็ยินดีนะครับให้ความเป็นธรรม
แล้วก็เปิดโอกาสให้คู่กรณีทั้งทั้งสองฝ่าย
เนี่ยค่ะตำรวจท่านก็ย้ำว่าคือมันไม่ได้สลับซับซ้อนอะไร ครับ
ก็มีแค่คนขายกับคนซื้อก็ต้องเรียกตัวสองฝั่งมาสอบปากคำ
เพิ่มเติมแบบละเอียดนะคะถ้าฝ่ายไหนมีหลักฐานเพิ่มก็เอามาได้
เอามาให้กับตำรวจได้นะคะ ใช่ก็ ก็รู้กันแค่สองคนนั่นแหละ คนที่รู้
สุดคือสองคนนี้นี่แหละ ถูกตำรวจเขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปขอดูกล้องวงจรปิด
แต่ปรากฏว่ากล้องวงจรปิดที่ร้านขายลอตเตอรี่
เขามีการบันทึกซ้ำไปแล้วคือวันที่ซื้อเนี่ยซื้อ๒๔กรกฎาคม
แล้วเขาก็บันทึกใหม่ ยี่สิบหก กรกฎาคมคือทับวันเดิมไปแล้ว
รอบไปแล้วทีนี้ก็ต้องดูว่าจะกู้คืนข้อมูลมันยังไงได้บ้างนะคะ
แล้วก็ขอโทรศัพท์มือถือของทั้งสองฝ่ายไปตรวจสอบนะคะ
เพื่อทำสำนวนคดีให้รัดกลุ่มรอบครอบค่ะ
กล้องวงจรปิดอยู่ระหว่างยึดเอาเซิร์ฟเวอร์มาเพื่อส่งกู้ไฟล์

ที่จากที่ร้าน

ตั้งทีมเสนอภูมิกับให้ตั้งทีมสืบสวนและสอบสวน

ฝ่ายสอบสวนก็ตรวจสอบพยานหลักฐาน ส่งส่งเกี่ยวกับของกลางทั้งหลาย
แต่ละฝ่ายก็นำเสนอเข้ามาให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายครับ
แต่ว่าทางสองสามีภรรยาเนี่ยนะฮะ

ก็ได้เงินมา๕๙๐๐๐กว่าบาท
เขาก็หักผสมภาษีค่าขึ้นเงินอะไรไปเรียบร้อยแล้ว
ทีมข่าวของเราวันนี้ก็เลยไปดูที่
จำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่เกิดเหตุนะครับ
ซึ่งอยู่ที่บริเวณถนนสนามบินตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
ร้านเนี่ยปิดนะก็เป็นตามปกติฮะ
เพราะว่าพอหวยออกแล้วช่วงแรก

หลังจากที่ลอตเตอรี่ออกไปแล้ว
ก่อนวันประกาศผลรางวัลก็คงจะมาตั้งแผงขายกัน
ทีมข่าวก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถาม
ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ติดอยู่ที่หน้าร้านแบบนี้เลย

ก็ มีผู้หญิง รับสาย ให้ข้อมูลเบื้องต้นบอกว่า

ลูกชายพร้อมจะชี้แจงข้อเท็จจริงกับสื่อมวลชนแน่นอน
แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้
ปกติร้านเขาเนี่ยขายหวยชุดไหม ชุดกี่ใบ สามใบขายไหม ขาย ชุดห้าใบ แบ่งขายเขาก็แบ่ง ใบสองใบก็แบ่งเคยซื้อไหม เราไม่ซื้อแต่เขาก็ซื้อกันเยอะ ก็คือขายปกติก็ขายดีนะ คือคัก สามใบก็แบ่งสองใบก็แบ่งห้าใบก็แบ่ง ขายดี คือคัก
พ่อค้าลอตเตอรี่ร้านใกล้ก็บอกปกติก็แบ่งนะ

หรือถ้ามีคนมาถามหาเขาก็แบ่งเพียงแต่ว่าจะขายเท่า
เนี่ยอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมคือในรายการถามตรงเนี่ย
เขายังตั้งข้อสังเกตกันว่าเออการจะไม่แบ่งเนี่ย
แล้วมันเย็บแม็กซ์อยู่ห้าใบการหยิบติดมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
มันจะไปดึงแม็กซ์แบบมันไม่ใช่ไง
คือวันนี้รายการถามตรงกับคุณจอมขวัญเนี่ยก็เชิญ
ผู้ซื้อก็คืออดีตทหารอากาศกับภรรยามา
ทนายตั้มก็มาก็มาคุยกันในรายการ
คือสองสามีพระยาเขาก็ยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะว่า
ก็เขาซื้อมาจริงอะสิบสามใบก็จ่ายเงินไปพันกว่าบาท
แล้วก็ไปขึ้นเงินเรียบร้อยได้เงินมา ห้าแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาท
แล้วเจ้าของร้านลอตเตอรี่จะมาแจ้งความเขาว่ายักยอกทรัพย์ได้ยังไงอะ
แต่ประเด็นที่คนขายลอตเตอรี่พูดคำแรกเลยก็คือใช้คำว่า
คุณหยิบเกินไป คุณดึงเกินไปสามใบ
แล้วเป็นสามใบที่ถูกรางวัลที่สองอะ
มันบังเอิญจริงนั่นไง
นั่นไงคนซื้อก็เลยบอกว่ามันจะหยิบเกินไปได้ยังไงเนี่ยค่ะ
เรืออากาศรีเทิดศักดิ์ก็บอกกับทีมข่าวของเรา

วันที่ซื้อเนี่ยคือ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม
ไปซื้อที่ร้านที่ซื้อเป็นประจำเลย
ทีมข่าวเราไปร้านเมื่อสักครู่นั่นแหละ

ซื้อรวมกันแล้วเนี่ยสิบสามใบ
ตเตอรี่ที่ถูกรางวัลเป็นเลขชุด
ซึ่งคนขายก็ยอมแบ่งขายให้
แล้วก็มีลอตเตอรี่ที่ไม่ใช่เลขชุดรวมอยู่ด้วย
ก็ยืนยันแบบนี้ค่ะว่าพันกว่าบาทซื้อมา
พอวันลอตเตอรี่ที่วันหวยออกหนึ่งสิงหาคมเนี่ย
เขาก็ลุ้นลุ้นรางวัลกับภรรยาพอมาดูว่า
อ้าว ถูกจริงถูกรางวัลที่สอง สามใบได้หกแสน

ก็ยังตัดสินใจไปขึ้นเงินในร้านที่ซื้อเลยไง

เขาก็บอกว่าถ้าเข้าไปยักยอกมาจริงหยิบเกินมาจริง
เขาจะกล้าไปขึ้นเงินกับร้านเดิมที่เขาซื้อมาหรือเปล่าล่ะ
เขาก็ไม่น่าจะไปขึ้นเงินร้านเดิมเนี่ย
จำได้นะ เอานี่สามใบ แต่อย่างไอ้เอออย่างเงี้ยที่แผงนู้น สามห้าสี่อีกสามใบแล้วก็ทางนี้สี่เก้าหกอยู่มุมนู้นอีกสามใบ แล้วเราก็ไปข้างนอกไปเอาหนึ่งศูนย์เก้าแปดเก้าหนึ่งอีกอย่างละใบละใบแล้วอีกเลขอะไรไม่รู้ นะจะเป็นห้าหกสามหรือเปล่าไม่รู้นะอีกอย่างละหนึ่งใบแล้วอะไรอีกเนี่ย
ประมาณนั้นน่ะ แล้วผมก็เข้าร้านไปคิดเงิน
เขาหยิบเขาก็ให้หยิบให้พี่ปกติเลย
จบให้ภรรยาไปเนี่ย ถามว่า ไอ้จะถูกหวยเนี่ยจะมาขึ้นเงินที่เขาหักสองบาทใช่ไหมหกสลึง
ถ้าคุณถูกเป็นแสนเนี่ยจะเหลือลดหกสลึง
ไม่ใช่ไปเข้าขึ้นเลยไปถามว่าเนี่ยเท่าไหร่
ถ้าเขาบอกสองบาทผมก็ไปร้านอื่นสิ

เราต้องการ คือมีการปรึกษากันว่าจะไปขึ้นเงินที่ไหนดีถูกไหม ใช่
เพราะเราซื้อประจำหวังดีว่า
เออเงินที่เราจะอันเนี้ยก็ไปอยู่ร้านนี้
ไม่ต้องไปที่อื่นเพราะเราคือมันกะ
กลับไปถามตรงนี้เขาจะได้ไอ้ที่ว่า

เนี่ยค่ะ ส่วนภรรยานะคะครับ

ก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าสองสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย
เขาก็ไปสอบถามกับร้านที่ขายลอตเตอรี่ให้กับเขา
เหมือนกับถามในลักษณะว่าจะขอขึ้นเงินอะไรแบบนี้
ยังไม่ทันได้ถามอะไรเลย
คนขายลอตเตอรี่ก็พูดขึ้นมาว่า
ใบที่ถูกรางวัลหยิบเกินไป

นั่นน่ะสิเขาก็บอก รู้ว่าใครเอาไปแล้วอะไรอย่างนี้เหรอ

พี่จำได้เลยพี่เป็นวันพฤหัสที่สอง
วันพฤหัสที่สองเข้าไปในร้านเขา
เข้าไปถึงปั๊บเขายกมือสวัสดีเลยนะ
เขามองมาอย่างนี้พี่ก็เปิดประตูเข้ามา
เขาบอกสวัสดีค่ะครูรัฐ ในสภาพที่เขายิ้ม
สวัสดีค่ะ เราก็ยกมือตอบตอบเข้าไป
แล้วตอนนี้เขาถามบอกว่าครูรัฐถูกอะไรอะ
บอกอ๋อถูกรางวัลที่สอง
แล้วเขาก็ถามมาอีกคำนึงว่ากี่ใบอะ

เขาก็เอ่ยขึ้นมาเลย บอกว่า
หวยเกินไปอะไรอะ ติดไป
หวยหายทำหล่นอะไรของเขาก็ไม่รู้
เขาก็พร่ำเพ้อพรรณนาไปเราก็ยืนยังยืนงงเราตกใจไง
บอกเอ๊ะมันถูกหวยแล้วมันทำไมมาเกินอะไรอย่างนี้วะเนี่ย
เราก็คิดอยู่ในใจของเราเนอะแต่ก็ไม่ได้อะไรกับเขาหรอก
แล้วตอนนี้เราก็บอกว่า เดี๋ยวอย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมา ดูใหม่นะอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ยกบอกเนี่ยเนี่ยเนี่ยคนถูกเนี่ยเขาจะมี เขาจะมีไอ้อะไรต้นขั้วของเขาอยู่เลยเนี่ย
แล้วเขาก็ยกมาให้ดู เราก็ดู บอกเอ๊ะ อะไรเนี่ย
เอ๊ะมันมีห้ามีเลขห้าที่เล่าไปเมื่อกี้นะนั่นแหละมี
แล้วก็มีสลักหลังไว้อีเลขที่ถูกเนี่ย สองใบแล้ว นั่นแหละ
เราก็ยังงงอยู่เอ๊ะมันมาเกินมาขาดตรงไหน
อะไรยังไงวะ ถ้าเกิดแฟนเรามารับมันก็ต้องสามสิเราก็ยืนงงอะไรเงี้ย
เขาบอกยังไงก็ต้องมาเคลียร์กันก่อนนะหวยมันขาดมันเกินเขาว่าอย่างเงี้ย
อืมพอบอกว่าเนี่ยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สอง อืม สามใบ
ท่าทีของแม่ค้าขายลอตเตอรี่เปลี่ยนไปเลยจากยิ้มแย้มทักทายดี
โอ้ยสามใบนั่นน่ะหยิบติดไปหยิบเกินไป อย่างนี้ค่ะเขาก็เลยงงไง
เนี่ยเขาบอกว่าก็เอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินรางวัลร้านอื่นนะคะ
อย่างที่บอกว่าได้เงินมาห้าแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันบาทนะคะก็กลับไปบอกสามีที่บ้านนะคะ
คุณเจริญรัฐก็กลับไปบอกสามีที่บ้านว่าคนขายลอตเตอรี่บอกว่าให้มาเจรจากัน
แต่เขาก็บอกจะไปเจรจาทำไมอะสองสามีพระยาเขารู้สึกว่าเขาไม่จำเป็นต้องเจรจา
เพราะเขาซื้อลอตเตอรี่มาอย่างถูกต้องอะค่ะแต่ถัดมาคุณผู้ชมสามสิงหาคม
เจ้าของร้านขายลอตเตอรี่เนี่ยไปหาคุณเจริญรัฐถึงโรงเรียนนะ
คือคุณเจริญรัฐเขาสอนหนังสืออยู่ ไปหาถึงโรงเรียนอะ
แล้วก็ไปคุยว่าจะเอายังไงเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
เนี่ยเหมือนกับอยากจะไปเจรจาเรื่องลอตเตอรี่เนี่ยเขาก็งง
แล้วก็ไปบอกเขาด้วยว่าแจ้งความเอาไว้แล้วด้วยนะ
ที่สพเมืองพิศนุโลกเนี่ยสองสิงหาคมว่าคุณสองคนสองสามีภรรยา
ยักยอกทรัพย์ นี่ ทางเจ้าของร้านลอตเตอรี่บอกว่า ครับ
ให้การกับตำรวจไปแล้วว่าเนี่ยลอตเตอรี่เนี่ยทางร้านไม่ได้ขายให้
ทางร้านจัดเป็นชุดห้าใบแต่ว่าสองสามีภรรยาหยิบเกินไปสามใบ
แล้วก็เป็นใบที่ถูกรางวัลที่สองด้วย
สองสามีพระยาก็ไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนด้วยเหมือนกันนะคะ
คือทั้งสองฝ่ายให้ปากคำกับตำรวจเรียบร้อยแล้วอะค่ะ
สองสามีพระยาคู่นี้ก็บอกว่ายืนยันว่าซื้อลอตเตอรี่มาอย่างถูกต้องจริงๆนะคะ
ก็เลยไม่ยอมเจรจาอะไรด้วย ก็เหมือนที่กาญจนบุรีสามสิบล้าน
ตอนแรกก็จะขอเจรจา หมวดจรูนก็บอกว่าก็ยืนยันว่าซื้อมา ก็ไม่ยอมเจรจาเหมือนกัน
แต่อันนั้นเป็นฝั่งของคนที่เขาบอกว่าเขาซื้อก่อนคือครูปรีชาบอกว่าทำหล่น ค่ะเนี่ย ก็เรียนรู้
ซื้อแล้วจะต้องยังไงอะเดี๋ยวจะแบบถูกแจ้งข้อหาอะไรหรือเปล่านะคะ